ข้าวสารแปรรูปที่เกษตรกรไม่มาถ่ายถอนจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร
ก็ได้รับการดูแลกระบวนการผลิตตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำนะครับ
ทำให้ได้ข้าวคุณภาพดีเป็นที่ต้องการของตลาด
ล่าสุดครับ ธกสได้เตรียมขยายช่องทางการจำหน่าย
เราไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณสิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณครับ
ข้าวเปลือกหอมมะลิจำนวน ห้าพัน ตันในโรงสีข้าวสหกรณ์การเกษตร
เพื่อการตลาดลูกค้าธกสหรือสกต จังหวัดร้อยเอ็ด
ซึ่งรับซื้อข้าวจากชาวนาในโครงการสินเชื่อชะลอการขาย
ปีการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในราคานำตลาด
แม้จะเก็บข้าวไว้นานหนึ่งปี แต่ไม่มีข้าวเสื่อมคุณภาพ
เพราะข้าวของที่นี่จัดเก็บในกระสอบป่านอย่างดี
เรียงเป็นชั้นทำให้ข้าวระบายได้ดี ไม่เหลืองและเน่าเสีย
ถือเป็นรูปแบบจัดเก็บข้าวที่ถูกต้อง
สามารถเก็บข้าวได้นานข้ามปีการผลิต
ส่วนภายในโรงเก็บข้าวเปลือกขนาดใหญ่มีอากาศถ่ายเทโปร่ง
และมีพัดลมเปิดตลอดเวลาเพื่อช่วยระบายอากาศ
ทำให้ข้าวไม่ร้อนระบายความชื้นทำให้ข้าวไม่เน่า
จนถึงปลายน้ำ เริ่มตั้งแต่ส่งเสริมการเพาะปลูกข้าว
ใช้เมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพ

สกตจะวัดความชื้นต้องไม่เกินร้อยละสิบห้า

และกำข้าวมีน้ำหนัก ยี่สิบ กรัมขึ้นไป

พร้อมแบ่งเกรดข้าวเปลือกตามน้ำหนักกำข้าว
หากกำข้าว สามสิบหก กรัมขึ้นไป
จะแปรรูปเป็นข้าวสารหอมมะลิเกรดพรีเมียม
ข้าวทั้งหมดนี้สกตจะนำมาสีแปรเป็นข้าวสารหอมมะลิคุณภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์
สูงกว่ามาตรฐานที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดไว้

จำหน่ายในราคา หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาทต่อ ห้า กิโลกรัม
ซึ่งเป็นข้าวหอมบริสุทธิ์ไม่มีสิ่งเจือปน
แล้วก็ห้างสรรพสินค้า ในในแต่ละจังหวัด
เพื่อให้ผู้บริโภคได้ได้บริโภคข้าวสารที่มีคุณภาพ
สกตจะสีแปรข้าวสารตามยอดคำสั่งซื้อ
ไม่มีการสต๊อกไว้ล่วงหน้าเพื่อรักษาคุณภาพข้าว
โดยปัจจุบันมียอดคำสั่งซื้อ สามร้อยถึงสี่ร้อย ตันข้าวสาร
และจะทำเป็นของขวัญในช่วงของเทศกาลปีใหม่นี้
และในอนาคตหรือประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบ คนไทยจะได้เห็นข้าวหอมมะลิเกรดพรีเมียมเหล่านี้ไปวางจำหน่ายอยู่บนเว็บไซต์อาลีบาบาในประเทศจีนค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นการเพิ่มช่องทางการตลาด และยกระดับราคา

คาดว่าจะวางจำหน่ายภายในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพัน
ร้อยหกสิบ ก็คิดว่าเราจะให้ทางกระบวนการสหกรณ์
วางในเว็บไซต์อาลีบาบาได้เนี่ย น่าจะเป็นประมาณเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ
ต้องรอข้าวให้เป็นพร้อมในการที่จะไปไปสีก่อน
ไปสีข้าวใหม่ที่มีคุณภาพพร้อมที่จะบริโภคได้
ปัจจุบันสหกรณ์สกตจังหวัดร้อยเอ็ด
มีสมาชิกลูกค้า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน ราย
มีสภาพคล่องอยู่ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านบาท
เงินจำนวนหนึ่งสหกรณ์จะนำมาช่วยปรับปรุงกระบวนการผลิต

เพื่อรักษาคุณภาพข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้
และดูแลคุณภาพชีวิตชาวนาให้ดีขึ้นในอนาคต

ข่าวเทวรัฐทีวีรายงาน